คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องระหว่างเพื่อนบ้านบ้าง
บางทีเราก็จะเห็นข่าวมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกัน
เรื่องหลักเนี่ยคือเรื่องของการจอดรถไง
วางหน้าบ้านบ้างขวางทางเข้าออกบ้าง
กรณีที่เราจะให้คุณผู้ชมดูคลิปต่อไปนี้
ก็เป็นการทะเลาะกันเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
คือรถมาขวางทำให้เพื่อนบ้านเขาไม่สามารถเข้าบ้านได้
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาตัดสินใจยังไงเดี๋ยวดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมในวงกลมสีแดงนั่นน่ะ
ตรงนั้นมันไม่ใช่ถนนอันนี้เป็นอีกมุมนึงนะ
ขึ้นไปอยู่บนฟุตบาทแบบนี้บนทางเท้า

กรณีนี้มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ

ใช่ค่ะพอคลิปนี้แชร์ไปในโลกโซเชียล
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคนวิภาควิจารณ์กันเยอะเลย

พบว่าผู้เสียชีวิตคือนายนพรัชพันธุอารีวัย สิบแปด ปี
นายนพรัตน์เนี่ยนะเป็นหลานของนายนครินทร์สินธนพรดี
เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟัง

มีปัญหาเรื่องของการจอดรถกับป้าข้างบ้าน

พอป้าข้างบ้านเนี่ยเขาขับรถเก๋งมาไง
แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยหลานจอดอะ
มันเหมือนกับว่ามันขวางสะพานข้ามคลอง
ก็เลยทำให้ไม่สามารถเลี้ยวข้ามคลองได้
ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ติดตามในโลกโซเชียล
ช่วงจังหวะที่ป้าลงมาเปิดประตูแล้วก็มีปากเสียงกันเนี่ย

เนี่ยถนนฉันก็บริจาคที่ฉันก็บริจาค

มา มาจอดขวางแบบนี้ได้ยังไงทีนี้ มาจอดตรงนี้
ลูกชายของป้าฟังดีนะคุณผู้ชม
ลูกชายของป้าเนี่ยคือนายทศพรขำสมวง
ก็ขับมาอีกขับมาอีกคันนึงนะจอดบีบแตรเสียงดังเลย
ทีนี้ บีบต่อเนื่องเลยอะใช่คือไม่หยุดเนี่ย
กดแตรค้างแล้วตอนที่เกิดเหตุมาประมาณสามทุ่มครึ่ง
ซึ่งคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาก็บอกว่า
นี่ผมมีลูกหกเดือนอยู่ในบ้านนอนอยู่
ทำไมถึงบีบแต่เสียงดังก็เลยไปเหมือนกับทุบกระจกเคาะกระจก
บอกว่าหยุดบีบได้ไหม เออหยุดบีบได้แล้ว
ทีนี้นายทศพรไม่สนใจค่ะ
เร่งเครื่องแล้วก็พุ่งเข้าชนทันที
หลังจากนั้นก็ลากตัวของนายนพรัชไปกับพื้นอีก
ระยะทางนะคุณเป็นร้อยเมตรนะ
เออแล้วก็พอหลังจากที่เกิดเหตุเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะคะคุณผู้ชมในวงกลมเนี่ย
พอเขาลากไปเสร็จแล้วนะเขาขับรถไปที่สถานีตำรวจต่อเลย
ไปที่สอนอ แล้วบอกว่าเนี่ยผมกำลังจะโดนทำร้าย ครับ
ในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยโอ๊ยก็มีพวกแบบเขาเรียกว่าอะไร
โก้ของรถหูช้างอะไรตกอยู่แล้วก็มีร่องรอยความเสียหาย
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนนะคะครับ
ผมบอกว่าจะบีบทำไมเด็กนอนอยู่
แต่คือเขาก็ไม่ได้ฟังอะไรเลย
แล้วหลานผมมาเดินตามมายืนทีหลัง มันก็ถอยรถ
ถอยรถไปจอดอยู่ตรงนู้นเลยเลยกลางสะพานไปหน่อยหนึ่ง

ตั้งลำเสร็จผมก็ยืนอยู่ตรงราวสะพาน
แล้วเขาก็ผมมองล้อรถเขาเนี่ย

แต่ผมดีคือผมหลบทันเพราะว่าผมมาพุ่งสวนรถเข้าไป

คือหักพวงมาลัยซ้ายเราเห็นล้อเลยว่าพวงมาลัยล้อเนี่ยหักซ้ายมาแล้ว
แล้วเขาก็เหยียบเข้ามาเลย
คือคนที่ขับตามไปเนี่ย
ก็คือไปก็ไปเบียดอะไรกันยังไงผมก็ไม่ทราบนะ

เขาผมรู้อีกทีคือเขาขี่กลับมาเขาบอกว่า

เดี๋ยวพี่พี่ตามไปสอนอเลยผมก็เลยตามไปสอน
เขาบอกว่าเขาก็กลัวความไม่ปลอดภัยกับกลุ่มเรา

ผมเป็นคนที่ไม่มีปืนหาเช้ากินค่ำ
แต่ตัวเขาเป็นอาจารย์เขามีปืน
คือคนเขารู้กันหมดว่าอะไรยังไง

วัยรุ่นจะสามารถทำอะไรก็ได้ผมก็กลัวติดคุกกัน

เนี่ยคุณผู้ชมคือพอดูคลิปนี้แล้วมันก็น่ากลัวไง
ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงขั้นขนาดนี้เลย
ทั้งที่เหตุการณ์จุดต้นเรื่องเลยจริงก็คือ
คุณป้ากับเด็กวัยรุ่น
แต่ทีนี้อีท่าไหนลูกป้าจะโกรธจะแค้นแทนเหรอ

โดยแม่ของผู้ตายก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังนะคะ
บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุแม่ของนายทศพร
ที่เป็นคนชนลูกของเธอเสียชีวิตเนี่ยนะ

แล้วก็ฝากเงินหนึ่งหมื่นให้กับพระที่วัด
แต่ก็ไม่เคยพบหน้ากันอีกเลยนะคะ
ทีนี้แม่ของผู้ตายบอกว่ารู้สึกจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าผู้ที่ก่อเหตุเองก็อ้างว่าร่ำรวย
แล้วก็ไม่มีทางติดคุกอย่างแน่นอน
เรื่องนี้เนี่ยค่ะเกิดขึ้นที่ซอยสุริวงศ์ถนนเทศบาลสายหนึ่งธนบุรี
ดังนั้นเราก็เลยไปตรวจสอบไปสอบถาม
ทางด้านร้อยตำรวจเอกพิทักษ์จันสี
รองสารวัตรสอบสวนสนบุภารามนะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้แจ้งสามข้อหานักเลยนะ
กับผู้ที่ขับรถชนคนตาย
แล้วก็ฝากขังที่สารอาญาธนบุรีผลัดแรก สิบสอง วัน
เพราะว่าเขาปฏิเสธ
บอกว่าขอไม่ให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
แต่จะไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ส่วนเรื่องของการตกลงค่าชดเชยค่าเยียวยาต่างๆ
ตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อมาจากฝ่ายผู้ต้องหานะคะ
แล้วผู้เสียหายเองก็ยังรออยู่
นัดมาอยากให้มาเจรจากัน
แล้วก็คดีความก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าจะเร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องภายใน หนึ่ง เดือน
เพราะว่าคดีนี้ประชาชนสนใจไง

สิ่งที่ตกอยู่เห็นไหมโลโก้ของรถเนี่ย
ตกอยู่ในจุดที่เกิดเหตุแล้วก็มีร่องรอยของการเฉียวชนแบบนี้
นะครับเห็นเพจอีจันทร์นะ
เขาก็ลงความคืบหน้าด้วยนะคุณในเรื่องของคดี
บอกว่าลูกชายของหญิงสูงวัยต้นเรื่องที่ก่อเหตุขับรถพุ่งชน
น้องบอมถูกคุมตัวและฝากขังที่เรือนจำแล้ว
ในชั้นพนักงานสอบสวนก็ทำเรื่องคัดค้านการประกันตัวด้วย
ส่วนสำนวนยังอยู่ระหว่างการรวบรวมแล้วก็สรุปก่อนที่จะส่งฟ้องศาลต่อไปนะครับ
เรื่องเขาบอกว่าแค่จอดรถขวางบานปลายกลายเป็นเรื่องความตาย
กลัวจังเลย เป็นเพื่อนบ้านกันจริง ๆ ก็อยากให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ สะเทือนใจเหมือนกันนะ ครับ อืม